อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นที่ฮือฮากันในโลกออนไลน์อีกเหมือนกันนะคะ
เมื่อมีผู้โดยสารรถทัวร์คนหนึ่งถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็บรรยายไปบอกว่าขับรถแบบนี้ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเลย
กี่ชีวิตที่ฝากเอาไว้เพราะว่าคนขับรถเนี่ยนะคะ
เล่นมือถือตลอดทางเลยวีดีโอคอลตลอดทางไม่พอ
เอาลูกมาเลี้ยงด้วยค่ะคือเอาลูกเนี่ยมานั่งตัก
แล้วก็สอนลูกขับรถ แต่รถเนี่ยกำลังวิ่งแบบเร็วมาก
ให้บริการอยู่อะค่ะ และผู้โดยสารก็ยังนั่งอยู่เต็มรถเลยนะ
เนี่ยเล่นวีดีโอคอลเอาลูกมานั่งตักคือ
มันไม่ปลอดภัยเลยจริงจริงนะคะคลิปนี้พอถูกแชร์ออกไปโอ้โห
คนก็เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายเลยค่ะ คือคนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
นี่รถโดยสารนะไม่ใช่สนามเด็กเล่นที่จะมาหัดขับรถกัน
กี่คนที่เขาฝากชีวิตเอาไว้กับคุณ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบเรื่องนี้กับทางกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากที่ทราบเรื่องเนี่ยสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ต
ก็รีบตรวจสอบข้อมูลของรถคันนี้ทันที
พบว่าเป็นรถโดยสารประจำทางหมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ สองหกหกสาม พัทลุง หมวด สาม
เส้นทาง เจ็ดแปดเจ็ด ชื่อเส้นทางด่านนอกภูเก็ตค่ะ
ผู้ประกอบการขนส่งก็คือบริษัทพัทธลุงทักษิณขนส่งจำกัด
ได้รับอนุญาตประกอบการขนส่งรถโดยสารประจำทางถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งใบอนุญาตประกอบการจะสิ้นสุดในวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อย
ตรวจสอบข้อมูลคนขับรถขณะเกิดเหตุชื่อว่านายสุรชัยเรียบร้อยค่ะ
มีใบอนุญาตขับรถทุกประเภทชนิดที่สองจะหมดอายุในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนปีหน้า
มีการเรียกนายสุรชัยคนขับรถคันนี้
แล้วก็บริษัทผู้ประกอบการมารายงานตัวสอบถามข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
ถึงพิจารณาบทลงโทษด้วย ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย
มีการพิจารณาลงโทษนายสุรชัยในข้อหา
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
และใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในขณะขับรถ
ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพุทธศักราช สองพันห้า
มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาท
และพิจารณาพักใช้ใบอนุญาตขับรถนายสุรชัย สิบห้า วันค่ะ
นอกจากนี้ยังได้พิจารณาลงโทษผู้ประกอบการขนส่ง
ฐานไม่ควบคุมกำกับดูแลให้พนักงานขับรถ
ปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
คืออย่างที่บอกว่า คุณขับรถเนี่ย
คุณไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ขับรถให้ถึงปลายทางอย่างเดียว
แต่ว่าคุณต้องแบกชีวิตคนอีกเป็นสิบเป็นยี่สิบคนอยู่ข้างหลังอะค่ะ
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วมีคนเสียชีวิตขึ้นมา
ไม่คุ้มเลย คุณก็ไม่สามารถชดใช้ให้เขาได้ด้วยใช่ครับ
แต่ฝากฝั่งของคนขับเราเข้าใจว่าอาจจะแบบไม่มีคนเลี้ยงลูกหรืออย่างไร
หรือชีวิตมันมีแค่สองคนพ่อลูกเราก็เข้าใจ
แต่ว่าคือมันต้องหาวิธีที่มันดีกว่านี้
แต่การเล่นวีดีโอคอลแล้วให้ลูกสอนลูกขับรถก็ไม่ใช่ก็
ให้ลูกนั่งอยู่ข้างหลังดีกว่าไหมมันมีพื้นที่ด้านหลังก็นั่งก็นั่งได้อยู่นะครับนะฮะ